ข่าวต่อไปนี้ตอนแรกจะเล่าว่าเป็นแก๊งเก็บของเก่า
แต่พอได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว

มาขโมยอะไรที่หน้าบ้านคนเอาดูภาพพร้อมกันเลยนะคะ
ไปแล้วจ้ายกไปแล้วจ้า
นี่ค่ะเป็นฝาท่อนะคุณผู้ชม
ก็เนี่ยพฤติกรรมมันชัดเลยเป็นฝาท่อเหล็กขึ้นรถซาเล้ง
แล้วดูสิบนรถซาเล้งเขาเห็นอะไรนะเอากระสอบปุ๋ยใช่ไหม
ปิดฝาท่อเหล็กอันนั้นไว้แล้วก็ขี่หนีไป
คลิปนี้ค่ะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เอามาโพสต์
แล้วก็เขียนข้อความนะบอกว่าแฮชแท็กเตือนภัย
ของเก่าก็เก็บไปแต่ทำไมต้องมาเก็บของ
มาเก็บของหน้าบ้านที่เป็นฝาท่อเหล็ก
มันไม่ใช่ของเก่ามันยังเป็นของที่เขาใช้กันอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็บอกพี่กัดมาว่าหาดใหญ่
ให้ระวังพวกนี้หน่อยนะครับอยู่ตรงข้ามธนาคารออมสิน
ศรีภูวนาศนี่อยู่ในซอยในซอยบ้านเนี่ยหายบ่อยมาก
โดยเฉพาะเหล็กท่อน้ำพวกนี้เก็บของเก่านี่แหละ
คือมาเอาไปคนในซอยเนี่ยชินกับการกระทำ
ไม่ได้นะคุณผู้ชมห้ามชินเขาบอกว่าคนในซอยเนี่ย
ต้องหาอะไรมากันไว้ไม่ให้เด็กมันตกท่อ
แต่ทีนี้คุณสืบสกุลคะภาพจากกล้องวงจรปิดก็ชัด

เชื่อว่าตำรวจน่าจะไปตามตัวมาดำเนินคดีได้
เพราะว่าจริงไอ้พวกฝาท่อที่เขาเอาไปเนี่ย
เขาไปขายของเก่าถูกไหมมันมีน้ำหนักมันได้ราคา
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นี่ก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ